ทุกผู้ชมครับมีวิรกรรมของเด็กอาชีวะเด็กช่างกลเกิดขึ้นอีกแล้ว
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนะครับแต่ว่าคลิปเนี่ยเผยแพร่มานะครับ
ก็เป็นนักเรียนช่างกล คู่อริสองกลุ่ม นี่ฮะ
กลุ่มหนึ่งเนี่ยอยู่แถวพระขนงอีกกลุ่มแถวบางจากครับ
งานนี้นะครับ วิ่งเข้ามาแล้ว เห็นไหม
นี่ไม่บอกผมนึกว่าดูหนังสองสี่เก้าเก้าอันทภาณครองเมืองอยู่
ค่ะคนนึงมีมีดคนนึงมีปืนอย่างเงี้ย กลางวันแสกเลยฮะ
คนเยอะแยะไปหมด ไล่ยิงกันทำร้ายกันมีผู้บาดเจ็บห้าคนนะครับ
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณซอยลาซานสิบเก้านะฮะ มีชาวบ้านนะที่
ท้องที่ของสอนอบางนานะครับซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็ทำให้ตำรวจเห็นหน้าเห็นตาเห็นตัวอย่างชัดเจน
ไปตรวจสอบประวัติจากคนที่ก่อเหตุในภาพจากกล้องวงจรปิด นี่ฮะ
นึกว่าแดงใบเล่ กับปุ๊ระเบิดขวด ปรากฏว่านี่คือฝั่งนักเรียนอาชีวะย่านพระโขนง
แต่เนี่ยไอ้คนนี้มันคือพวกรุ่นพี่ค่ะรุ่นพี่ที่แบบจบแล้วก็ไม่ไปไหน
ไม่ไปทำงานทำการทำมาหากินวนเวียนมาปลูกฝังรุ่นน้องว่าเราต้องไปไล่เอาคืนคู่อริ
นะฮะผมยาวในคลิปเนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่มาประกาศศักดาให้รุ่นน้องเห็น
ด้วยการไล่ยิงคู่อริข้อมูลเบื้องต้นของตำรวจนะครับ
บอกว่าคนร้ายผมยาวกับคนรูปร่างอ้วนเนี่ยคือหัวโจกเป็นรุ่นพี่ของนักเรียนช่างกลอีกสองคน
ขี่จักรยานยนต์ตามมาเพื่อมาเอาเรื่องคู่อรินะครับ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะครับเพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดชัดหมดนะครับ

มือปืนผมยาวกับชายอ้วนเนี่ยนะที่ร่วมก่อเหตุ
ตอนนี้ก็เป็นรุ่นพี่ที่เป็นอดีตรุ่นพี่จากสถาบันที่จบการศึกษาไปแล้ว
ค่ะกำลังจะบอกเลยไม่น่าจะยังเรียนอยู่

คือปัญหาคือว่าพวกที่จบไปแล้วแต่ไม่ไปไหนฮะ
ยังไปวนเวียนอยู่กับรุ่นน้องรุ่นปัจจุบันที่ยังเรียนแล้วก็มาเกาะเรื่อง
แล้วก็คอยปลูกฝังว่าต้องอย่างนู้นต้องอย่างนี้ไม่งั้นไม่เจ๋งไม่แจ๋ว
ทำไมจบแล้วก็ไปทำการทำงาน

อยากอยู่ของมันอย่างนี้ต้องให้ตำรวจจับ